เป็นนักร้องหนุ่มเต๋าภูสินคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าสมดั่งใจสมดังปากเลย
ก็ว่าได้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนุ่มเต๋าภูสินเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าปีนี้เป็นปีชงแต่จะเป็นปีชงที่ดี
เพราะว่างานปีนี้ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหไหลมาเทมาเลยนะมีทั้งงานละครงานร้องเพลงรวมไปถึงงานหนังติดต่อเข้ามาโดยเฉพาะงานหนังเนี่ยทีแรกเขาติดต่อทับทามมาเฉยๆยังไม่ confirm ตอน นี้น่าจะ confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม ค่ะ
ก็สมดั่งใจหวังหนังเรื่องดังกล่าวคอนเฟิร์ม
แถมยังจะโอนค่ามาจำล่วงหน้าให้อีกด้วย
ทำเอาเจ้าตัวบอกว่าอู้ขนลุกสุดเลยล่ะค่ะ
เหมือนเมื่อวานก็ไปไหว้แล้วก็ขอแบบ
ขอให้ได้แบบในสิ่งที่ต้องการในเมื่อวานนะ
ขอให้ได้ในสิ่งที่ต้องการก็คือแบบ
เป็นเงินประมาณก้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ได้จริง ๆ อันนี้ได้จริง ๆ เลย
ได้จริงๆแล้วตอนนี้เขารอให้เราส่งเลขบัญชีให้แล้ว
เรายังไม่ได้ส่งเลยคือมัดจำงานล่วงหน้าครับ
เฮ้ยได้จริงๆว่ะเราเราจะไปขอเล่นๆอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยนะครับ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันได้จริงอะไรอย่างนี้ครับ